อีกหนึ่งประเด็นที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของค่ำคืนวันลอยกระทง
แต่เขาบอกว่าคนที่เข้าไปต้องนั่งเก้าอี้เฉย

ไปดูแล้วเขาก็อยากเต้นแล้วพอคนลุกเต้นเยอะสุดท้ายงานนี้ยุติการแสดงทันที
ทำให้เขาโมโหขึ้นไปบนเวทีคว้าไมค์ระบาย
อารมณ์แบบนี้ครับ ผมไม่เข้าใจครับผมมาชมคอนเสิร์ตแต่ให้นั่งอยู่กับเก้าอี้ ถ้าถ้าลุกขึ้นเต้นไม่ได้ทำไมท่านไม่ประกาศตั้งแต่โฆษณาครับทำไมท่านไม่ติดป้ายไปเลยครับว่าลุกขึ้นเต้นไม่ได้
คนก็เฮกันคือเก้าอี้เห็นไหมเขาจัดแบบเว้นระยะห่างเอาไว้
ให้นั่งอยู่เฉยตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
พอพ่อหนุ่มคนนี้พูดเสร็จคนก็เอาเฮเห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อหนุ่มคนนี้ขึ้นไปพูดบนเวที
เสียค่าเข้าไปหนึ่งร้อยเต้นไม่ได้กลัวติดโควิด
แล้วเขามีคำถามว่าแล้วนั่งเฉยจะไม่ติดเหรอ
เออคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดู
ก็ด้วยความเป็นห่วงนะกับเรื่องของสถานการณ์โควิด

จากการตรวจสอบของทีมข่าวบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนของวันลอยกระทงที่วัดลาดบัวหลวง
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาเขามีวงดนตรีนองนาตสินไปแสดงเก็บค่าเข้าชมหนึ่งร้อยบาท
แต่เขาก็มีระเบียบต้องปฏิบัติ
เนื่องจากว่าการจัดงานมันภายใต้มาตรการป้องกันโควิด๑๙
ก็เลยต้องวางเก้าอี้ไว้ระยะห่างกันนั่งชมได้อย่างเดียวห้ามลุกขึ้นเต้นโดยเด็ดขาด
แต่ปรากฏว่าแหมพอเล่นไปมันมันเนอะ
เออมันชาวบ้านก็ขอลุกขึ้นเต้นหน่อย
แล้วบอกว่าก็ไม่มีการบอกเอาไว้ตั้งแต่แรกตอนซื้อบัตรนี้ว่าห้ามเต้น
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เห็นคนเต้นเยอะสั่งยุติการแสดงทันที
พ่อหนุ่มคนนี้ก็จ่ายร้อยหนึ่งเต้นไปนิดเดียว
ก็เลยโมโหขึ้นไประบายอารมณ์บนเวทีนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบใน เฟซบุ๊คแฟนเพจของวงนอนาฏศิลป์ออฟฟิเชียลพบว่า
ก็มีการโพสต์ภาพการแสดงต่างแล้วข้อความระบุว่า
ยุติการแสดงเพราะข้างนอกงานมีการเต้นกันเยอะ
ทางเจ้าหน้าที่เขามีการสั่งให้เลิกการแสดงก่อนเวลา
ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจโอกาสหน้า

ซึ่งจริงแล้วเราเองเข้าใจทั้งสองฝ่าย
คนดูเข้าไปก็อยากสนุกแต่เราก็ต้องห้ามลืมว่า
ยังคงมีโควิดอยู่ถ้าเราไปเต้นแล้วอยู่ใกล้กันเยอะ
ส่งเสียงตะโกนร้องมันก็อาจจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ก็ได้

อดใจซะหน่อยเพื่อให้สถานการณ์มันผ่านไปได้ด้วยดี
ค่อยปรับตัวไปด้วยกันนะคะเป็นว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะ
คือคำนี้เลยค่ะทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไป
มันจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรานั่นเอง ต้องขอบคุณล่ามผู้